ภารกิจของรักษาราชการนายกรัฐมนตรี
ท่านไปติดตามสถานการณ์น้ำที่จังหวัดนะครับกระบี่
โอ้โหบรรยากาศยิ้มแก้มปรีเลยอะ

เดชะติสลาศัพท์ จะควรรับบนไหวผู้ที่ได้ย้ายของให้สำเร็จถึงนิพพานเตียงทองกับ มีนางรำขับร้อง ประกองเคียง น่ะ เต้ง ดึงอ่ามัน ต้องมีงี้นะมโน รานะค รับ โอ้โ ฮ เอ อ ค่ะ ครับ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับโอ้โหท่านยิ้มแก้มปริเลย
หลังจากมโนรารุ่นคุณยายครับแปดสิบสองปี
มาต้อนรับท่านอย่างอบอุ่นนะฮะก็ยังมีการขับกลอนอวยพรท่านด้วย

ประสบความสำเร็จในการทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง
พลเอกประวิทย์ไปประชุมครับมอบนโยบายให้ส่วนราชการในจังหวัดกระบี่
แต่ปรากฏว่าแม่มีคนไปแอบถ่ายนะฮะหรือว่าถ่ายโจ้ง
ไปถ่ายเห็นตอนท่านหลับตา เออท่านหลับตา เนี่ย กระพริบตา
ทำให้คุณชัยวุฒมาธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรี ดี เอส อะดิจิตอลน่ะนะ
แล้วก็รองหัวหน้าพักพลังประชารัฐโอ้โหควันออกหูเลย
บอกท่านไม่ได้หลับนะท่านก็ฟังบรรยายตลอด
เป็นช่วงที่ท่านกระพริบตาอย่าจับผิดได้ไหมอ่านะฮะ
ท่านชัยวุฒิบอกนะส่วนประเด็นบอกว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรี
หรือไม่เพราะว่าล่าสุดนะครับคุณนิพนธ์บุญญามณีเนี่ย
ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ท่านจะไปสู้คดีนู่นน่ะเรื่องละเว้นการเบิกจ่ายค่าซ่อมรถ
บำรุงทางสมัยที่ท่านเป็นนายกอบจสงขลาคนนี้ฮะ
นิพนธ์บุญญามณีนะครับส่วนพลเอกประวิทย์โอ้โห
ตอนนี้คอลโลมอนะครับหายไปหลายคนถ้าจะปรับ
ไม่ปรับคอลโมท่านบอกว่าน่าจะทำไม่ได้นะ
เป็นอำนาจของนะฮะนายกรัฐมนตรีนะครับ
เดี๋ยวต้องรอฟังคำวินิจฉัยชี้ขาดของสารรัฐธรรมนูลก่อนนะครับ